เหตุการณ์ต่อไปค่ะเกิดขึ้นขณะทำพิธีโนราอยู่
มีชายคนหนึ่งลักษณะมีอาการแปลกประหลาดคล้ายๆกับว่ามีของเข้าขณะทำพิธีค่ะ
คุณดูสิเลื้อยอย่างกับงูอะ

เขานอนแล้วเขาก็ดึ๊บดิ้นไปคลานไปอย่างนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในการทำพิธีโนราเนาะ
ก็จะเห็นว่าขณะทำพิธีเนี่ยชายคนนี้เขามีอาการประหลาดแบบนี้
ก็คือนอนลงไปกับพื้นแล้วก็เลื้อยไปเลื้อยมาคล้ายงูเลยค่ะ
ซึ่งเขาก็มีความเชื่อกันว่าน่าจะเป็นงูทวดมาเข้าทรง
งูทวดเนี่ยคืองูบางชนิดในความเชื่อของคนใต้เนี่ยนะ
เขาถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะเรียกกันว่าทวด
อย่างเช่นพวกงูแบบจงอาง เขาจะเรียกว่างูทวดอย่างนี้
ในคติของโนราบางคณะเขาจะนิยมถวายไข่สุกแล้วก็ไข่ดิบ
ให้กับทวดงูบนศาลในพิธีกรรมของโนราโรงครูด้วยนะ
แต่ก็แล้วแต่ความเชื่อมันก็มีแตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่น
แต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคกันบ้างอาจจะเหมือนกันบ้างแตกต่างกันบ้างนะคะ
แต่โดยรวมเขาก็เชื่อกันว่าลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นทวดงู
ที่มาเข้าสิ่งร่างแล้วเหมือนมารับรู้ในการทำพิธีกรรมนั่นเองเนาะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวพิธีกรรมความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยแล้วก็ขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยจ้า